เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าเรื่องของการสูญเสียจากโควิด สิบเก้า เนี่ยทุกกรณีมันเป็นเรื่องเศร้าอยู่แล้วนะคะเราคุยกันมาตลอดว่าคือความสูญเสียที่จากไปอย่างโดดเดี่ยว ไม่ได้ร่ำลากันแบบไม่ได้กอดไม่ได้จับมือไม่ได้อะไร หลายๆกรณีก็ลากันผ่านวิดีโอคอลลากันผ่านข้อความทางมือถือครับ ข้อความนี้ค่ะ ภรรยาท้องเจ็ดเดือน ติดโควิด สิบเก้า เสียชีวิตและสั่งเสียเอาไว้บนข้อความใน อื้อฮือ ครับ
ถือแบบนี้ค่ะ เราได้ขออนุญาตทางครอบครัวแล้วนะคะเราจะขออ่านข้อความทั้งหมดนะคะเพราะทุกๆคำมีความหมายมาก คนที่ได้เห็นบอกเลยว่าอ่านแล้วน้ำตาไหล นี่คือข้อความจากนางสาวชฎาพรหรือน้องหมิวอายุยี่สิบหก เขียนในโน้ตบนโทรศัพท์มือถือถึงสามีเขียนเอาไว้แบบนี้ค่ะ ถึงเจมส์ที่รัก ถ้าเขาไม่รอดเพราะโควิด
โทษที่ทำให้ไม่ได้เห็นหน้าลูก จะไปอยู่กับลูกและเลี้ยงลูกให้เอง
บอกให้คิดถึงเธอกับลูกบ้างก็พอ ถ้ามีครอบครัวใหม่
เลือกคนดีในชีวิต ชีวิตต้องก้าวต่อไป
หวังว่าชาติหน้าเราจะได้เจอกันอีก อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก
ฉันไม่มีอะไรให้เธอเลย แต่ฝากแม่ว่าให้โอนรถให้เธอแล้วนะ
ขอบคุณที่อดทนกันมานานแสนนานนะที่รัก เขารักเจมส์นะ สู้ๆนะ
อย่างน้อยฉันก็ได้ลาเธอ และขอให้เลิกทำในสิ่งที่ไม่ดี
ทำมาหากินตั้งใจผ่อนบ้าน ไม่ได้อยากจากไป
แต่มันห้ามกันไม่ได้จริงจริงและถ้ามีแฟนใหม่ครับ
ให้เอารูปแต่งงานไปไว้บ้านแม่นะ ผู้หญิงทนเห็นไม่ได้หรอก
ฝากเลี้ยงเจ้ามีตังก็คือสุนัขอะนะคะฝากเลี้ยงเจ้ามีตังด้วย
อาบน้ำบ่อยจะได้ไม่เหม็นบอกมันนะ
ว่าฉันคิดถึงมันรักมันเลิกบุหรี่ด้วยนะปอดจะพัง
และยังฝากให้ดูแลแม่ของเธอให้หน่อยเพราะช่วงแรกแรกแม่คงทำใจไม่ได้
มาบังคับให้แกกินข้าวบ้าง แม่ฉันรักเธอนะ
แม้จะพูดจาห้วนๆก็ตามฝากแม่หน่อยนะ โอ้โห
คุณผู้ชมคะ ภรรยา ท้องเก้าเดือนนะคะ ติดโควิดสิบเก้า
เสียชีวิตและทิ้งข้อความเอาไว้ให้แบบนี้ คือพิมพ์เอาไว้ในโน้ตของโทรศัพท์
ใช่ค่ะ นี่สามีเอามาแชร์ในเฟซบุ๊กนะฮะ
แล้วเราก็ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ
เพราะทุกคำพูดอ่านแล้วสะเทือนใจจริงนะคะ
คือยอมให้ไปมีแฟนใหม่นะไปมีชีวิตใหม่ที่ดีนะ
เอารูปแต่งงานเราไปเก็บไว้บ้านแม่ก็แล้วกัน ไม่อยากให้แฟนใหม่เธอเห็นครับ
ดูแลสุนัขให้ด้วยนะดูแลแม่เธอให้ด้วยนะ
เป็นการสั่งลาเอาไว้แบบนี้ค่ะ ซึ่งจะมีพิธีชาปนกิจเนี่ยนะคะ
ก็คือชาปนกิจกันไปแล้วสามสิงหาคมทีเนี้ยค่ะมีคลิปคลิปนี้
เนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามีและครอบครัวของน้องหมิว
ได้แต่ยืนมอง ระหว่างการทำพิธีชาปนกิจ ครับ
ก็เหมือนกับผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ท่านอื่นๆนะคะ
ลองไปดูนะคะมองกันอยู่ไกลแบบนี้ค่ะ
และตอนนี้ดูสิเขา เดินจากไปดูสิเขา
เดินไปไกลแสนไกลไม่พูดไม่จาไม่เอ่ยคำลา
คุณผู้ชมคะนี่คือการเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
เห็นในภาพนะคะในครอบครัวก็อุ้มสุนัขมาด้วย
สุนัขที่ผู้เสียชีวิตรักมากเจ้ามีตังค์
มีชาปนกิจไปเมื่อวานนะฮะ คุณผู้ชมคะ
ส่วนคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปที่เราได้จากครอบครัวของน้องหมิว
ถ่ายตัวเองเอาไว้ตอนที่รีวิวการกินอาหารเสริม
เพื่อดูแลตัวเองเธอท้องไงคะเป็นคลิปแบบน่ารัก ครับ
ร่าเริงแล้วก็มีคลิปเที่ยวครั้งสุดท้าย
ไปเที่ยวทะเลกับสามีมีเจ้ามีตังสุนัขตัวโปรดไปด้วย
ก่อนที่โควิดมันจะระบาดนะคะ
นี่ฮะ ตอนนั้นยังเที่ยวได้อยู่
คือเราอยากจะให้เห็น ครับ
รอยยิ้มในอดีตของเธอนะคะอืม
ไปเที่ยวกับสามีสุนัข
เจ้ามีตังค์นี่เธอรักมากครับ
รีวิวการกินอาหารเสริมบำรุงดูแลร่างกาย
แต่เธอและลูกในท้อง ต้องมาจากไปเพราะโควิด สิบเก้า
ทุกคนในครอบครัวพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าน้องหมิวเป็นคนจิตใจดีมากค่ะ
ห่วงทุกคนแม้ตัวเองป่วยอยู่นะ

แต่ห่วงคนรอบตัวทุกคนเลยค่ะ
เราได้คุยกับสามีของน้องหมิว
นายถิติวัฒน์เลิศรัตนโมลีหรือในเจมส์นะคะ อายุยี่สิบหกค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่ารู้จักและคบหากับภรรยามาห้าปี
ตัดสินใจแต่งงานกันสร้างครอบครัวกัน
พฤษภาคมก็คือสามเดือนที่ผ่านมานะคะ
คือคบกันมานานคบกันมาห้าปี

ภรรยาตั้งคันได้เจ็ดเดือนแล้ว
เขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะค่ะ
ทำงานที่เดียวกันซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน
มีน้องหมาปอมเมอริเนียนเพศเมียชื่อเจ้ามีตังเลี้ยงหมาด้วยกัน
ทีนี้ค่ะ ก็เริ่มมีอาการแล้ว
ภรรยาเนี่ยก็เริ่มมีอาการเหมือนกัน
ตอนแรกตัวคุณเจมส์มีอาการก่อน
ตัวร้อนค่ะเป็นไข้ก็มารู้ว่าตัวเองติดโควิดสิบเก้า
ทีนี้น้องหมิวภรรยาก็มีอาการก็ติดเชื้อไปด้วย
ทั้งคู่เขาแยกกันรักษาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แยกกันไปรักษาต่างโรงพยาบาล
แต่เขาก็ติดต่อกันวีดีโอคอลหากันคุยกันทางไลน์
กรกฎาคมคุณเจมส์สามีรักษาหาย
ส่วนน้องหมิวภรรยาอาการยังทรงก็ต้องรักษาตัวต่อเนื่อง
คุณผู้ชมเชื่อไหมคือตอนนั้นทุกคนในบ้านก็คิดเหมือนกันนะคะ
ว่าเดี๋ยวน้องหมิวก็หาย อาการไม่ได้หนักอะไร
อาการทรงสามีก็หายไงก็เลยคิดว่าเดี๋ยวน้องหมิวก็หายเหมือนกันแหละ
เพราะว่าระดับออกซิเจนอาการต่างปกติมากนะคะ
แต่ว่าก็มีเชื้อลงปอดนิดหน่อย ทุกคนก็พยายามทำบุญทำทุกอย่างอะให้
สภาพจิตใจคือมีกำลังใจกันทุกคนจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน
นี่คือภาพตอนที่น้องหมิวที่อยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะคือสุดท้ายเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะสองสิงหาคม
สามีบอกว่า โรงพยาบาลโทรมา โรงพยาบาลโทรมาก็ตกใจแล้วไม่กล้าจะรับสาย
พอรับสายปุ๊บโรงพยาบาลบอกว่า ภรรยาสิ้นใจแล้ว
สามีช็อกเลยนะคะทำใจไม่ได้ ไม่คิดว่าโควิดจะมาพรากชีวิตน้องหมิวจากไป
ปกติน้องเป็นคนแข็งแรงมากเข้มแข็งมากด้วย
ตัวสามีก็บอกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้สามวันก็ฝันแปลก
ฝันเห็นน้องหมิวมานั่งที่ปลายเตียงแล้วก็มาบอกสามีว่าเจมส์เราหายแล้วนะ
เราได้กลับมาอยู่บ้านด้วยกันแล้วนะ ไปเที่ยวกันนะ
ในฝันมีทะเลมีทุ่งย่ากว้างเจ้ามีตังสุนัขก็ไปด้วย
พอตื่นขึ้นมาก็แปลกใจเหมือนกัน ว่าทำไมฝันแบบนี้ ครับ
อันนี้คือสามวันก่อนที่คุณหมิวจะเสียชีวิตนะคะฝันแบบนี้
แล้วช่วงระหว่างที่รักษาตัวกันเนี่ยค่ะ น้องหมิวเนี่ย ก็บอกสามีว่า
เหนื่อยอะเหนื่อยมากเลย หายใจไม่ค่อยออก แน่นหน้าอก
เวลาหายใจแล้วแบบเหมือนอากาศมันไม่เข้าปอดอะแล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจด้วยนะคะ
ตามภาพก่อนหน้านี้ที่เห็นว่าน้องหมิวใส่เครื่องช่วยหายใจ
หมิวบอกว่าใส่เครื่องช่วยหายใจก็ยังหายใจไม่สะดวกอยู่ดี
ภาพนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจเธอบอกว่าใส่เครื่องช่วยหายใจก็หายใจไม่ค่อยได้
และที่บีบหัวใจที่สุดก็คือตัวสามีบอกว่างานศพ
งานศพยังไม่ได้เห็นหน้าครั้งสุดท้ายกันเลย
งานศพยังไม่ได้ร่ำลากันเลยจนกลับมาบ้าน
เตรียมเอกสาร ก็จะดูเรื่องของการเยียวยาเรื่องของอะไรต่าง
เปิดโทรศัพท์มือถือของน้องหมิว เห็นข้อความเมื่อสักครู่อะค่ะคุณผู้ชม ครับ
หมิวพิมพ์เอาไว้ล่วงหน้าไม่ได้บอกด้วยนะ
คือมาเห็นตอนหลัง ไม่ได้บอกนะคะ
เห็นหลังจากชาปนกิจศพน้องหมิวไปเรียบร้อย
นี่ค่ะ มาเห็นข้อความแบบนี้
มือสั่นเลย ใจสั่นเลย อ่านเองไม่ไหวอะ
คุณเจมส์สามีบอกผมอ่านไม่ไหว
แต่ก็ตั้งสตินะคะตั้งสติได้ก็อ่าน
อ่านเสร็จพูดกับรูปภาพของภรรยาว่า
เจมส์จะทำให้นะ เจมส์จะทำให้ตามที่หมิวขอนะ
ไม่ต้องห่วง ส่วนเรื่องคนรักใหม่
จากนี้ไปเจมส์จะไม่รักใครอีก

แล้วเขาใส่เครื่องอะไรเนี่ยที่ออกซิเจนอยู่อะ เขาถ่ายคลิปมาว่าเหมือนเขาหายใจไม่ไหวแล้วนะ อะเขาอะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาก็โทรมา เขาบอกว่า
ลูกจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะ ลูกเขาจะจากไปแล้วผมก็บอกว่า

แล้วเหมือนเขาก็ปิดสายไป
เนี่ยคือที่เราได้ยินสุดท้ายว่า
เขาฝากบอกผมก็เห็นเขาเขียนว่าเขาฝากถึงแม่ อ่าฝากถึงแม่ผมก็เลยบอกว่าแม่ ผมไม่อ่านนะ ผมอ่านไม่ไหวมันน่าจะเขียนถึงแม่ไว้แหละ อ่าผมก็เลยให้แม่เขาอ่านช็อตแรกแต่ของผมอะ
ไม่เห็นอันที่สอง ใช่ครับว่าเขาฝากถึงผมนะไม่ต้อง
ห่วงถ้าเขาดูอยู่นะเขายืนอยู่เขาอะไรอย่างนี้
ที่เขาอยากจะบอกใช่ครับแล้วเขาก็ว่าถ้าเขาเห็นอยู่เขาก็คงภูมิใจเนอะ สิ่งที่เขาเขียนไว้มันมัน
แสดงถึงความเข้มแข็งของผู้หญิง ความรักเขายิ่งใหญ่ มาก ตัวเขาเล็กแต่ใจเขาใหญ่ แต่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับเดี๋ยวเดี๋ยว เราช่วยๆกัน นะครับเรายังอยู่ต่อผมไม่ได้จากไปไหนอ่าเราก็ยังต้องสู้ต่อเราก็ผมก็เป็นลูกแม่
ฟังแล้วมันบีบหัวใจเหลือเกิน หลายคนเนี่ยบอกว่าอ่านข้อความของน้องหมิวที่พิมพ์เอาไว้เนี่ย ใช่ค่ะ
คงจะระหว่างที่เธอรักษาตัวอยู่นะครับ พร้อมกับลูกในท้องอายุครรภ์เจ็ดเดือนเนี่ย ค่ะ
หลายคนบอกอ่านจบแล้วน้ำตาไหลทันที
ยิ่งคุณเจมส์ที่เป็นสามีนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ
สามีแล้วก็คุณพ่อของลูกในท้องนะครับ
มาเห็นตอนหลังหลังจากที่มาเก็บข้าวของต่างหลังงานชาปนกิจศพของภรรยา

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้คุยกับคุณแม่ของน้องหมิวนะฮะ
คุณแม่ชื่อธนินรัฐแก้วเกษตรกรนะฮะ
คุณแม่อายุห้าสิบแปดปีนะครับนี่ฮะ
คุณแม่เนี่ยวันนี้เดินทางมารับอัฐิของลูกสาว
ที่วัดป้อมวิเชียนโชติการาม

ก็ได้จุดทูบทำพิธีนำอาหาร
นำนมนำน้ำมาให้กับลูกสาว

คุณแม่บอกกับคุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ครับนี่ฮะข้างคือกระดูกของน้องหมิวนะครับคุณแม่บอกว่า
เมื่อวานนี้ครอบครัวรับศพน้องหมิวมาประกอบพิธีชาปน
กิจที่วัด มาถึงก็ตามขั้นตอนของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ก็ต้องนำร่างเข้าสู่เมนทันทีเข้าสู่เตาเผาทันที มันเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจมาก
เพราะไม่สามารถได้เห็นลูกเป็นครั้งสุดท้ายเลยทำได้แค่ยืนถือรูปลูกสาวเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์แม้แต่
จะไปร่ำลาไปกอดไปหอมไปดูหน้าทำอะไรไม่ได้เลย มาถึง
เจ้าหน้าที่ก็ นำขึ้นเมนเข้าเตาเผาทันทีเนี่ยฮะคุณแม่บอก แม่
ก็ทำได้แค่ถือรูปลูกสาวแบบนี้ ตั้งแต่ลูกสาวป่วย
โควิด คุณแม่บอกว่าทำใจดีสู้เสือมาตลอดนะครับหลังจาก
ลูกเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเท่าที่ทราบคืออาการทรงจน
ก็เครียด ถึงขั้นต้องตระเวนทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับ
ลูกสาวที่มีหลานอยู่ในท้องด้วย หลานของคุณแม่เนี่ยนะฮะ คุณแม่
บอกว่าเตรียมนำพระเครื่องนำท้าเวชสุวรรณ ตั้งใจจะไปฝาก
พยาบาล จะให้เอาไปไว้ที่หัวเตียงของลูก แต่สุดท้ายลูกก็มา
เสียชีวิตซะก่อน ก่อนจะเสียชีวิต ลูกสาวเนี่ย บอกว่าไม่ไหว
แล้ว แล้วส่งคลิปมาให้แม่ดูบอกมีเลือดออกที่จมูก อยากให้
สามีเนี่ยมาหาเหลือเกินนี่ฮะที่คุณแม่ให้เราดูนะครับ น้องหมิวตอนที่อาการ
สุดอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ตั้งท้องเจ็ดเดือน แล้วตอนที่ลูกเขย
ก็คือคุณเจมส์ฝันเนี่ยคุณแม่บอกตอนนั้นก็เริ่มเอกใจแล้วว่า
มันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าเพราะจากประสบการณ์ที่ทำ
งานโรงพยาบาลคุณแม่ทำงานโรงพยาบาล จะรู้กันดีว่าถ้าคน
ไข้พูดว่าหายดีหายป่วยแล้วเนี่ย ถ้าฝันถึงอะไรอย่างนี้ให้
คิดเสมอว่าอาการมันจะซุดลง แต่ตอนนั้นก็ไม่อยากพูดออก ค่ะ
ไปไม่อยากให้ลูกเขยเนี่ยเสียขวัญเสียกำลังใจ สุดท้ายพอ
ลูกเขยมาเห็นข้อความที่ลูกสาวเขียนทิ้งเอาไว้นอกจากสั่ง
เสียไปยังลูกเขย ได้ฝากฝังแม่ไว้ด้วย แม่บอกว่า พอรู้ดีว่า
ลูกสาวคงจะรู้ว่าแม่เนี่ยไม่ได้สิทธิ์ไม่ได้มีประกันชีวิตไม่
ได้มีอะไรที่จะทิ้งเอาไว้ให้ลูกอะคิดตลอดว่าไม่เคยทำอะไร
พ่อกับแม่เนี่ยสบายเลยแต่แม่อยากจะบอกลูกสาวว่าตัวแม่
สบายดี ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเสียใจว่าไม่เคยดูแลอะไรให้
พ่อกับแม่สบาย แม่นี่แหละดีใจที่มีลูกเนี่ยเป็นลูกสาว ถ้าชาติ
หน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีก
หมิวเนี่ยเขียนบันทึกเอาไว้เนี่ย คือเหมือนกับรู้ว่าพอติด
โควิดแล้วเหมือนกับสั่งเสียล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเพราะความรัก
และความเป็นห่วงทุกคนอันนี้คุณแม่บอก ค่ะ
คือมันช็อกเลยมันเป็นความจริงเหรอทั้งทั้งที่
ลูกเราเป็นแบบนี้มันเกิดจากอะไรทำไมมันถึงได้ไปไวขนาดเนี้ย
ประมาณเนี้ยค่ะเราก็ทำใจไม่ได้รับไม่ได้อะค่ะ
เขาเลยเขียนโน้ตอันนี้ไว้ก่อนที่เขาจะรู้ผลตรงตรวจอันนี้ค่ะ
เขายังไม่ได้ตรวจด้วยซ้ำเขาก็เขาเขียนไว้ว่า
เนื้อหาของเขาว่า พ่อแม่หนูรักพ่อแม่นะ
หนู อาจจะไม่ได้หายจากโควิดอะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าหนูไม่ได้อยู่แล้ว พ่อกับแม่ไม่ต้องเสียใจนานนะคะ
ไม่ต้องเสียใจนานเราแค่จากกัน
เพียงแค่เราไม่ได้เห็นหน้ากันเท่านั้น น้องหมิว
ให้หนูกับตัวเล็กเนี่ยไปเป็นนางฟ้าเนอะให้ขึ้นไปเป็นนางฟ้า
แล้วก็มองแม่ลงมาแม่จะเฝ้าดูหนูทุกวัน
ขอให้หนูไปเป็นนางฟ้ามีความสุขเกิดชาติหน้าฉันใด
ก็ขอให้มาเป็นลูกเป็นยายเป็นหลานด้วยกันตลอดไป
มีพี่สาวของน้องหมิวนะครับที่เราได้คุยด้วยนะครับ
ชื่อนันนพัฒน์นะครับพี่สาวน้องหมิวบอกกับเรานะครับ
บอกว่าความจริงแล้วน้องสาวเนี่ยฮะพี่สาว
บอกน้องสาวดูแลตัวเองดีมากนะพยายามป้องกันดูแลตัวเองไม่ให้ติดโควิด
เพราะรู้ว่าท้องอยู่คิดถึงลูกที่อยู่ในท้อง
กลัวว่าถ้าติดโควิดเนี่ยเดี๋ยวลูกจะได้รับเชื้อไปด้วย
แต่ตอนนั้นเนี่ยน้องสาวยังฉีดวัคซีนไม่ได้
เพราะว่ายังไม่เข้าเกณฑ์ฉีดนะครับก็พยายามหาทางนะ
จองวัคซีนทางเลือกต่างรอการฉีดต่างแต่ก็มาติดโควิดซะก่อน
คุณนันนพัฒน์บอกกับเรานะครับบอกโรคนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน
ตั้งแต่น้องสาวป่วยเนี่ยสุดท้ายเสียชีวิต
ครอบครัวไปหาไปเยี่ยมไม่ได้เลยจับมือยังไม่ได้จับเลย ค่ะ
เนี่ยฮะเธอบอกไปก็ร้องไห้ไป
จริงนะฮะคือคือจับมือยังไม่ได้จับเลยนะ ไปเยี่ยมยังเยี่ยมไม่ได้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายเสียชีวิตเธอบอกว่าเธอรู้ว่าน้องเนี่ยคงสู้มากอะ
สู้จนสุดใจแล้วนะครับขนาด ป่วยสุดขนาดนี้ยังเป็นห่วงทุกคน
เขียนโน้ตสั่งลาไว้ถือว่าเด็ดเดี่ยวมากนะฮะ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่พี่สาวได้พูดถึงน้องสาวไว้นะครับ เขาห่วงพ่อกับแม่เขามากที่สุด ในความคิดพี่นะเขาถึงได้ถึงได้เขียนไว้ มันเนาะมัน
ภาคชีวิตใครหลายหลายคนไม่ใช่แค่แต่น้องน้องเราคนเดียวอะค่ะยังมีอีกคนอีกอีกคนอีกหลายหลายคนที่จะต้องสูญเสียแบบแบบครอบครัวเราแต่เราอาจจะทำใจ
ไม่ได้เพราะว่าอย่างของเราอะเนาะเท่ากับสองชีวิตที่เรายังต้องต้องเสียเขาไปแม้กระทั่งจากกันก็ยังไม่ได้เห็นหน้ากัน
หรือได้พูดคุยกันก่อนก่อนที่เขาจะไป

แค่ยืนส่งเขาแบบว่าห่าง

ใช่ค่ะใช่ค่ะให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องเป็นห่วงทางน้าทางทางแม่เขา
เดี๋ยวทางพวกพี่จะช่วยกันดูแล เรามีกันอยู่แค่นี้
คุณผู้ชมคะน้องหมิวมีเพื่อนสนิทที่รักกันมากอะนะคะมีอยู่สองคน
คือคุณจิกับคุณแนนอายุยี่สิบห้าก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมอะค่ะ
ทั้งคู่ก็มาที่บ้านของน้องหมิวจุด ธูปแล้วก็อธิษฐานครับ
มาหาแล้วนะ ขอโทษที่ไม่ได้ไปร่วมงานศพ สาเหตุที่ไม่ได้ไป
นี่ค่ะพอรู้ผลว่าตัวเองไม่ติดเชื้อแล้วก็กักตัวครบ
ก็มาไหว้อัฐิของน้องหมิวเพื่อนสนิทนะคะ

ช่วงที่ไม่มีโควิดเนี่ยนะเจอกันตลอดเลยไปทะเลด้วยกันบ่อย

ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับน้องหมิวก็คือ สิบเก้ากรกฎาคม
คือหมิวแชทไปหา บอกว่าไม่ไหวแล้วร่างกายแย่แล้ว
ก็ถามเพื่อนคือหมิวถามเพื่อนว่าคิดถึงไหมเป็นห่วงกันไหม
เพื่อนก็บอกว่าห่วงสิแต่เพื่อนก็ต้องกักตัวเหมือนกัน
แต่เพื่อนทุกคนคือเชื่อว่าหมิวต้องหายไงคะ
พอมารู้ค่ะว่าหมิวเสียชีวิตเนี่ยช็อกกันหมด
ส่วนข้อความที่หมิวทิ้งไว้ ก็คงจะ พิมพ์ไป น้ำตาไหลไปแน่
เพราะว่าเพื่อนคนนี้ถ้าไม่ถึงที่สุด
ก็บอกว่ามาหาแล้วนะ
อย่างงอนอย่าโกรธนะที่ว่าหนูไม่ค่อยสนใจ
เขาจะชอบแบบบ่นน้อยใจว่าหนูไม่สนใจเขา
พูดไม่ออกเลยค่ะเสียใจ
ไปหมด เปิดดูรูปก็ ร้องไห้
อยู่กันมานานนะคะไม่คิดว่าเพื่อนจะไปเร็ว
เสียใจค่ะแบบรู้เลยว่าตอนที่เพื่อนพิมพ์อะ
คือเพื่อนเศร้า แบบ หดหูแบบ เพื่อนต้องร้องไห้แบบ
คงจะรู้ตัวว่าตอนนี้ตัวเองเป็นหนักแล้ว
ก็เลยแบบถึงได้มีการฝากข้อความถึงแฟน ขอแสดงความเสียใจจริงๆนะฮะ คือแสดงความเสียใจกับกับทุกชีวิตที่ต้องสูญเสียในช่วงเวลานี้จากเรื่องของโควิดนะ ค่ะ